เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินย้ำนะครับว่า
วินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ไม่มีผลผูกพันที่ทำให้องค์กรอื่นจะต้องปฏิบัติตาม
แต่ก็จะไม่ขอก้าวล่วงในคำวินิจฉัย
หลังจากที่ได้มีความเห็นว่ามติมหาเทรสมาคม
ที่เสนอชื่อสมเด็จช่วงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ไม่ขัดมาตราเจ็ดของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ขอร้องนะครับ
ว่าอย่าซ้ำเติมสถานการณ์จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำคดีเพิ่ม
วันนี้ในเมื่อมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเขาหรอกเดี๋ยวเขาต้องสอบอยู่ดี
นะเดี๋ยวมันก็ได้ผลมาผลการสอบสวนโดยเร็วนั่นแหละนะ
เพียงแต่ว่าสถานการณ์อื่นก็อย่าไปทำให้เพิ่มคดีมากมายนะ
จนเขาไม่มีเวลาจะทำโน่นทำนี่
ขณะที่นายรักเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินระบุนะครับว่า
ถ้ารัฐบาลอยากหาความกระจ่างโดยวิธีอื่นผู้ตรวจการก็ไม่ขอก้าวล่วงคำวินิจฉัย
แต่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีคงมีวิธีตัดสินใจเอง
แต่ถ้าอยากขอความเห็นเพิ่มเติม ผู้ตรวจการก็ยินดีอธิบายความว่าทำไมถึงเสนอเช่นนั้น
และที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
ทำได้ทั้งสองทางก็แสดงว่าสิ่งที่ผู้ตรวจการมีความเห็นไปก็ไม่ผิด
วินิจฉัยของกฤษฎีกาไม่ผูกพันกับทุกองค์กรเป็นเพียงความคิดเห็น
และไม่สามารถลบล้างความคิดเห็นของผู้ตรวจการได้
ขณะที่มีความเคลื่อนไหวของนายภัยบุญนิติตะวัน
อดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการพิทักษ์กิจการ
พระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติ
พร้อมด้วยนายแพทย์มโนลาวหาวนิชอดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ที่ได้ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อคัดค้านการเสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
สมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
เป็นสมเด็จพระสังฆราชเพราะว่ายังมีปัญหาความไม่เหมาะสมในสี่ประเด็น
ทั้งคดีความเรื่องการครอบครองรถหรูผิดกฎหมาย
รวมถึงกรณีสมเด็จช่วงถูกกล่าวหาว่าให้การช่วยเหลือพระธรรมชโยที่ต้องคดีพระลิขิต